ก็ต้องรีบชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบนะครับเรื่องของการจะอนุมัติงบพันล้าน
ล้านห้าแสนกว่าชุดจะถึงมือประชาชนเมื่อไหร่

เอาติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ตัวเลขติดเชื้อรายวันที่คุณน้ำแข็งบอกไปแล้ว
เมื่อสักครู่ที่จะแถลงวันนี้คือ หนึ่งหมื่น
เพิ่มขึ้นมากว่าเมื่อวาน สี่สิบเอ็ด ราย
ตั้งแต่หลายวันที่ผ่านมาตัวเลขหมื่นสี่
ขยับขึ้นมาเรื่อยเป็นนิวไฮทุกวัน
เป็นตัวเลขที่น่าตกใจ
แล้วมันจะน่าตกใจไปกว่าถ้า
ไปเอาตัวเลขคนติดเชื้อ
ที่ยังไม่เข้าระบบมารวมด้วย

ทุกคนเชื่อตรงกันครับว่า
ตัวเลขที่ติดเชื้อแล้วยังไม่เข้าสู่ระบบ
คือติดเชื้อแล้วไม่ได้ตรวจ
ติดเชื้อแล้วไม่มีอาการ
ติดเชื้อแล้วหาเตียงไม่ได้
แล้วก็ไม่มีตัวเลขมารวมที่แถลงเนี่ย

มันจะมากมายแค่ไหนก็ประเมินไม่ถูก
โดยเฉพาะการติดเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นคลัสเตอร์

ในโรงงานที่นั่นที่โน่นที่นี่
โดยเฉพาะคนที่ติดเชื้อแล้วเนี่ย
กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าไม่มีอาการถึง
เมื่อไม่มีโอกาสก็ไม่รู้ว่าตัวเองติด

ก็เป็นต้นต่อเผยแพร่เชื้อสู่คนใกล้ชิด

เพราะว่าอยู่ในบ้านก็ไม่สวมหน้ากากกันอยู่แล้ว

ก็สายไปแล้วติดกันยกครัว
เมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้การจับลำดับความสำคัญก่อนหลัง

ต้องเรียงลำดับยังไงครับ

ต้องเร่งตรวจหาเชื้อให้เร็วที่สุด
อันนี้ที่กระทรวงสาธารณสุขและสบค

มาตรฐานเก่าเครื่องมือเก่าเอาไม่ทันแล้ว
เพราะตรวจได้วันละไม่มาก
ต้องเร่งหาเครื่องมือใหม่มาตรวจให้เร็วกว่านี้
เครื่องมือใหม่ที่เป็นข่าวตามมาก็คือนั่นแหละ

มีคำตอบล่าสุด
โฆษกรัฐบาลคุณอนุชาบุรพชัยศรีบอกว่า
ในที่ประชุมกรรมการหลักประกันสุขภาพ
สปสช เมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมา ที่ประชุมได้อนุมัติจัดซื้อ
ชุดตรวจโควิด มากกว่าแปดล้านห้าแสนชุด
เป็นวงเงินหนึ่งพันกับสิบสี่ล้านบาท หนึ่งพันสิบสี่ล้านบาทเนี่ยไปจัดหาชุดตรวจ
โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการจัดหา
ถามว่าจะจัดหาได้เมื่อไหร่ตอบว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนหน้า
เดือนสิงหากัญญา ถามว่าตรวจกันได้ที่ไหน
อันนี้อย่างที่บอกแล้วตรวจกันเองก็ได้หรือ
ถ้าให้มีเจ้าหน้าที่ตรวจให้ ก็ไปที่หลายจุดครับเช่น ไปตรวจที่หน่วยปฐมภูมิ
ถ้าเป็นในกอทม ไปตรวจได้เลยที่คลินิกประชาชนอบอุ่น
ซึ่งเขามีอยู่เยอะมีกว่าสองร้อยกว่าแห่งในกอทม.
หรือใครอยู่ใกล้ศูนย์บริการสำนักงานสาธารณสุขกอทม.
ศูนย์บริการสาธารณสุขกอทมเขามีอยู่หกสิบเก้าแห่ง
ใครอยู่ใกล้ที่ไหนพอของมาแล้วไปตรวจที่นั่น
หรือในโรงพยาบาลชุมชน เอาทีนี้แล้วพวกต่างจังหวัดล่ะ
โน่นเลยครับพวกต่างจังหวัดไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
หรือรอพอสตทั่วประเทศ ไอ้การตรวจที่ทั่วถึงแบบนี้
ตัวเลขที่ติดเชื้อแน่นอนว่าต้องปรากฏออกมาทำให้ตกใจแน่
แต่ถ้าตรวจมากเจอมากผลดีก็คือว่าจะได้รีบแยกตัวเอาคนที่ติดเชื้อ
ออกจากคนที่ไม่ติดเชื้อเสีย ก่อนที่จะให้ปนกันอยู่อย่างนี้เนี่ย
แล้วมันจะแพร่เป็นวงกว้าง ทีนี้คำถามตามมาว่าเออ
ถ้าตรวจมากเจอมากเจอแล้วจะทำยังไง
เอาไปไว้ที่ไหนเพราะว่าเตียงก็ล้นเตียงเต็ม
อันนี้ก็ใช้หลักการที่บอกไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือ
ถ้าติดแล้วไม่มีอาการเรียกว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียวเนี่ย
ใครมีบ้านพร้อมจะอยู่ได้เขาให้อยู่ที่บ้าน
แล้วปฏิบัติตามเงื่อนไขของกระทรวงสาธารณสุขกำหนด เขาจะมีข้าวปลาอาหารให้เป็นรายวัน
หมายถึงว่าให้เงินไปซื้ออาหารเขาจะมีหยกมียาให้
แล้วถ้าอยู่บ้านไม่ได้บ้านไม่สะดวกไม่เข้าเกณฑ์
ก็ให้ไปอยู่ในสถานที่ที่ชุมชนจัดไว้ให้ เพราะจากนี้ไป
เตียงในโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะเก็บไว้ให้คนป่วยที่ป่วยมาก
สีเหลืองป่วยสีแดงเท่านั้น ป่วยเล็กป่วยน้อยที่ยังไม่มีอาการ
มาอยู่ก็เปลืองเตียงเอาเตียงไว้ให้คนป่วยที่หนักกว่า
เพราะว่าถ้าดูตัวเลขที่สบคแถลงเนี่ย คนป่วยติดเชื้อที่มีอาการหนัก
ที่ต้องเข้าไอซียูหรือหนักมากที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
มันเพิ่มขึ้นน่าห่วงมาก เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะ
คนป่วยสองประเภทหลังเนี่ย ทีนี้นอกจากติดเชื้อแล้วให้อยู่บ้าน
ถ้าบ้านพร้อมอยู่นะ หรือให้อยู่ในชุมชนแล้ว
อันนี้มาใหม่เลยครับ ศูนย์พักคอย เขาจะมีศูนย์พักคอย
ไว้รองรับเฉพาะหน้า เฉพาะในกรุงเทพเนี่ย
ขณะนี้ได้เตรียมศูนย์พักคอยไว้แล้วห้าสิบสองแห่ง
อยู่ในทุกเขตเลยเปิดใช้แล้วยี่สิบเจ็ดแห่ง
แล้วนอกจากกอทมแล้วเนี่ยในกรุงเทพ
พระสงฆ์องค์กระเจ้าท่านก็ช่วยกัน มหาเถระสมาคม
หนุนหกวัดตั้งศูนย์พักคอยผู้ป่วยสีเขียว
ศูนย์พักคอยในวัดนี่ก็จะมีวัดศรีสุดารามวรวิหาร
อันนี้จะรองรับได้สามร้อยสามสิบเตียงวัดสะพานที่คลองเตย
รองรับได้สี่ร้อยห้าสิบเตียงวัดปากบ่อเขตสวนหลวง
รองรับได้ร้อยเจ็ดสิบเตียง วัดอินทรวิหารรองรับได้สองร้อยแปดสิบ
วัดสุทธิวรารามรองรับได้ร้อยยี่สิบเตียง วัดคณะสงฆ์ลาดพร้าว รองรับได้
แปดสิบเตียงนี่เป็นหกวัดนำร่อง แล้วมหาเถรสมาคมก็บอกว่า
พร้อมจะสนับสนุนในวัดอื่นที่มีความพร้อมจัดตั้งศูนย์พักคอยต่อ
ในต่างจังหวัด มหาเทราสมาคมก็ได้ประสานกับวัดในส่วนภูมิภาคที่มีความพร้อม ให้ดำเนินการ ตั้งศูนย์พักคอยในวัดเหมือนกัน
เพราะว่าวัดท่านบอกพระท่านบอกว่าการกู้กูลเกื้อกูลด้านสาธารณสงเคราะห์ถือว่าเป็นหนึ่งในบทบาทหน้าที่ของคณะสงฆ์
ถ้ามีศูนย์พักคอยตั้งขึ้นมาได้มากมากคนที่ติดเชื้อที่นั่งนั่งนอนนอนรอด้วยความกระสับกระส่าย
รอเตียงอยู่ที่บ้าน ก็จะได้ไปรอเสียในศูนย์พักคอย
มันอุ่นใจกว่าครับไปรอในศูนย์พักคอย ไอ้การนั่งนั่งนอนนอนคอยเตียง คอยรถมารับอยู่ที่บ้านมันเครียด
กันทั้งครอบครัว ลำบากทั้งการใช้ชีวิตและอาหารการกิน
ซึ่งลักษณะอย่างนี้มีเยอะมากในตอนนี้ เครียดจนทนไม่ไหว
หลายคนก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายหนีปัญหา
แล้วที่หนักที่สุดคือนี่ครับ ในชุมชนที่ยากร้าย
ตกงานจากการหยุดการก่อสร้าง พอตกงานก็ไม่มีเงินเงินเก็บก็ไม่มี
พอไม่มีรายได้ก็ไม่มีข้าวกินไม่มีเงินซื้อนมให้ลูก
แล้วแถมติดโควิดเข้าไปอีก
คนที่พอมีอันจะกินที่เขาอยู่ในซอย
เขาก็รู้ว่าท้ายซอยมีคนประเภทนี้อยู่เยอะ
หลายแห่งที่เขาลุกขึ้นมาช่วยกันนะครับ ทำอาหารกล่องครับ
ไปซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่มาทำอาหารกล่องแล้วแจกจ่ายแบ่งปันกัน
สภาพอย่างนี้เนี่ยมีมากมายหลายแห่งหลายที่
คำถามก็คือว่าภาคส่วนราชการเนี่ย ใครจะทำอะไรจะช่วยยังไงได้ไหมครับ
คนที่เขาอดหยากไม่มีรายได้ไม่มีข้าวกิน
กอทมน่าจะสั่งการให้ผู้อำนวยการเขต เขตใครเขตมันออกสำรวจดูซิ
ว่าในตรอกในซอยในพื้นที่ของเขตตัวเองเนี่ย
มีซอยไหนที่เป็นชุมชนแล้วอยู่ในสภาพอย่างที่ว่าคือ
ตกงานไม่มีรายได้ไม่มีข้าวกิน ถ้าเจอแล้วพบแล้วจะทำยังไงต่อ
แต่ว่าอย่างน้อยต้องไม่ปล่อยให้เขาอยู่ในสภาพที่ไม่มีอะไรจะกิน
อย่างน้อยต้องไม่ให้เขาอดตาย อย่างน้อยก็ไม่ปล่อยให้เขาเที่ยวเดินยกมือไหว้ขอข้าวกินคนในซอย
ประเทศไทยมันไม่ควรจะเดินทางมาถึงจุดนี้ ยากดีมีจนยังไง
เราก็ยังมีข้าวกินในอดีต นี่มันมาถึงจุดที่ไม่มีข้าวจะกิน
เราจะมาถึงจุดที่ คนอดข้าวตายเครียดและผูกคอตาย
วันนี้เรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไง เอาละนี่คือ ขีดเส้นใต้ของ เที่ยง วันนี้ครับโยนพี่บุ๊กโยนหน่อยนะ
เราก็เห็นนะช่วงนี้นำเสนอข่าวอยู่บ่อยครั้งนะ คนเนี่ยไม่มีเงินจะกินเลยสักบาทเดียว
จะออกมาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะ
ก็มีเสียงสะท้อนออกมาว่าโครงการของรัฐอย่างโครงการคนละครึ่งเนี่ย
บางทีร้านค้าเริ่มไม่เข้าร่วมแล้ว คนที่จะใช้แอปเป๋าตังในการไปซื้อของตามร้านค้าต่างๆเนี่ย
ก็ไม่สามารถที่จะหาร้านในการที่จะซื้อได้
เขาบอกถึงแม้มีเงินจากที่รัฐช่วยแต่มันเอาไปใช้ไม่ได้
สะท้อนปัญหานี้ให้รัฐได้เข้าใจแล้วก็หาทางช่วยนะครับ